ร้องได้ให้ล้าน

ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อนุจิลานามสกุลบางนิ่มน้อย

อายุ สามสิบเก้า ปี
อำเภอบางละมุงค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ

น้อยแต่หลักๆก็คือขายกำละยี่สิบบาท
อ่อนดีสดดีถูกดีใหม่ดี

หน่อไม้ฝรั่งของเจ๊เงาะค่ะ ก็มีหลายไซส์หลายเวอร์ชันค่ะ
มีเล็กพันธุ์ไทยมีใหญ่เอเชียมีเตี้ยปักกิ่ง
แล้วแต่คนจะชอบอะค่ะว่าจะชอบแบบไหนไซส์ไหนอร่อยหมดค่ะ
คือตอนนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่
การแต่งตัวแบบนี้เขาจะเรียกว่าธรรมดาโลกไม่จำอะค่ะ
หนูก็มีลูกเทพค่ะลูกเทพหนูก็เป็นเจ้าเงาะเนี่ยค่ะ
คือว่าหนูก็ชอบอะไรแบบแปลกๆเขาเรียกอะไรอะ
คนสวยก็ไม่ค่อยได้ค่ะแต่คนแปลกได้ทุกคืนค่ะ
ทำมาเป็นหลายปีแล้วค่ะ คือไอดอลหนูจะเป็นพี่เป็กกี้แหละค่ะ
จะชอบแบบแต่งที่แบบว่าให้มันดูสวยเซ็กซี่สะดุดตา
มองมาแล้วแบบสีแดงสีเขียวสีฟ้าอย่างเงี้ยเป็นนางฟ้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ให้ทียี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ที่ว่าเขาจะให้อะค่ะ
เขาก็ชอบเขาถูกใจอะอย่างน้อยก็คืออยากคุยกับแม่ค้า

ไวๆนะคะแดดจะร้อนตะวันจะสาย
ตลาดจะวายหน่อไม้ก็จะเหี่ยว
เรื่องราวชีวิตของหนูล่ะคะก็ดู

คนแรกก็เสียชีวิตไปเป็นโรคตับค่ะ
แล้วคนที่สองก็เป็นชาวต่างชาติ
เป็นชาวอิตาลีมีลูกด้วยกันสองคนค่ะ

จนกระทั่งวันหนึ่งคือพ่อหนูไม่สบาย

พ่อกลายเป็นต้อกระจกต้องผ่าทีละข้าง
เราอยากที่จะเอาพ่อมาดูแลในช่วงที่แกแบบ

ก็แกมารักษาตาผ่าตาไปข้างนึง
กลับมาจากโรงพยาบาลก็เหลือตาอีกข้างหนึ่งที่จะต้องผ่า
สามีบอกไม่ได้ในเมื่อผ่าตาแล้วหมามาแล้ว
ตาข้างเดียวก็มองเห็นเขาก็ไม่ยอมให้พ่ออยู่
ก็คือเขาต้องการให้พ่อออกจากครอบครัวไปค่ะ
เขาไม่อยากให้มาวุ่นวายในครอบครัว
กลัวจะมาสิ้นเปลืองเสียความเป็นส่วนตัวเขา
แล้วเขาก็แล้วก็เลยทะเลาะกันทำร้ายร่างกาย
เขาก็ตบเราเอาหัวเราโขกกับกำแพง
แล้วก็เอาเข่าหัวเข่าเขาน่ะมาที่หลังเรา

แกก็เข้ามาเพื่อที่จะช่วยให้เลิกทะเลาะกัน
พ่อของลูกที่เป็นชาวต่างชาติชาวอิตาลีค่ะ

เขาก็เอาเหล็กแหลมเอามาแทงเข้าตรงไหปลาร้าของคุณพ่อค่ะ
ระหว่างนั้นคนที่อยู่ข้างห้องเขาก็มาช่วยค่ะ

แล้วฝรั่งก็เข้าไปในห้องแล้วก็ปิดประตู

ก็ตำรวจก็มาก็เลยต้องเลิกลา

รักพ่อเราก็รักรักครอบครัวเราก็รัก
แต่ในเมื่อความเป็นลูกความกตัญญู
เพราะเราเงินทองก็ไม่มีให้พ่อมากมาย
แต่เรารักษาพ่อแม่ยามแก่เฒ่า
ดูแลแกที่เวลาที่แกแบบต้องการความช่วยเหลือ

ไม่เสียใจค่ะที่ว่าได้เลิกกับเขาไป
แล้วพอเขาจับมาแล้วหนูก็เลยต้องรีบมีสามีใหม่
ก็ลำบากเหมือนเดิมแต่ว่าก็สบายใจ
ก็แค่ได้กินได้ใช้เลี้ยงลูกไปวันนะคะ
เมื่อสองปีที่แล้วแฟนคนที่สามที่มีลูกด้วยกันเนี่ยค่ะ
ขับรถชนคนค่ะแล้วก็ได้ติดคุกไป
ติดคุกหมดก็แปดปีเจ็ดเดือนค่ะ
ตอนนี้ปิดมาแล้วก็จะสองปีแล้วค่ะ

ขอแค่ได้เลี้ยงลูกคนเล็ก
แล้วก็ดูแลแม่ที่เจ็บป่วยแค่นี้ค่ะ
เพราะว่าชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ
ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือลูกคนเล็กค่ะสามขวบครึ่ง
ก็ที่เขายังดูแลตัวเองไม่ได้ยังเล็กอยู่
เป็นห่วงแม่ที่ว่าเพิ่งจะผ่าตัดมา
เพิ่งจะจากการเจ็บป่วย
แม่ป่วยเป็น กระดูกทับเส้นค่ะ

ก็ดูแลลูกกับแม่อยู่ค่ะตอนนี้
ตอนนี้ที่พัทยาโรคโควิดกำลังระบาดรุนแรง
ก็เลยตัดสินใจเอาลูกกับแม่ไปไว้ที่ศรีสะเกษค่ะ
ไปให้น้าดูแลที่ต่างจังหวัดค่ะ
ก็บอกให้ลูกว่า แม่หาเงินอยู่นะเดี๋ยวแม
ได้แล้วส่งเงินไปให้นะ คนนี้มาแปลก คนนี้มาแปลกที่สุดในรายการของเรา แต่ว่าก็ด้วยความต้องการที่จะดำรงชีวิตนะครับคนเราก็ต้องทำทุกอย่าง เพื่อที่จะทำมาหากิน เอาให้รอด นะครับวันนี้เธอก็ได้รับเลือก ค่ะ ให้รอด ค่ะ

แบบนี้มานานมากแล้วคุณ
ดิฉันชอบมาก รักมากในการแต่งตัวของคุณ ชอบมาก

ทำไมคุณแต่งตัวเปรี้ยวขนาดนี้คุณต้องมั่นใจแล้ว

หนูก็ยังเป็นคนขี้อายหนูจะถนัดแต่ในตลาดนัดนะคะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเราอยู่ตลาดนัด

นี่ขายอะไรนะคะอยู่ที่ตลาด ค่ะขายหน่อไม้ฝรั่งค่ะ

ป่าขายอะไรดี ขายข้าวหลามเนี่ยแถวนั้น

ใหญ่นะคะ ใหญ่นะคะ อะไรใหญ่ฮะ มันไม่เหมือน
คุณออยปกติเวลาไปขายของแต่งตัวอย่างนี้ไหมคะ

คือหนึ่งไปขายธรรมดา
ลูกค้าก็แม่ค้าแบบนี้ละทั่วไป
แต่เวลาไปแบบนี้อู้เจ๊มาแล้วเจ๊ง้อมาแล้ว
หนูก็ทำแบบคือเขายิ้มแล้วที่เราเขาเห็นเรา
เขายิ้มแล้วที่เขาเห็นเราเขามีความสุขแล้ว
ถึงเขาจะแบบได้ติ๊บบ้างไม่ได้ติ๊บบ้าง
เศรษฐกิจแบบนี้แต่เขาเห็นแล้วเขายิ้มเราก็คือเป็นการเลี้ยง

ใครจะทำแบบนี้ได้ก็ต้องคุณเป๊กกี้เท่านั้น
แล้วทำไมถึงเกิดไอเดียนี้ขึ้นมา
ว่าเราจะต้องแต่งตัวเรียกแขกอย่างนี้ดีกว่า

เห็นที่เขาแต่งกันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วเขาขายได้
แล้วแต่งไปครั้งแรกคนในตลาดเขาว่าไงคุณออย
งงค่ะ เขานึกว่าหนูไปงานแฟนซีมา
แต่งตัวครั้งแรกงงแล้วยิ่งวันนั้นหนูยิ่งไปนั่งอยู่ข้างกับขอทาน
ไปเที่ยวตลาดนัดหนูก็ไปช่วยขอทานร้องเพลง
เขาก็นึกว่าเป็นเมียขอทานเขาแต่งตัวไป
แล้วทำไมคุณออยถึงไปนั่งข้างเขาล่ะครับ
ขอทานเขาตาบอดเขาจะ ไปตรงนู้นตรงนี้ ก็ จ้ะ เขาอ๋อ

คือเราไม่ได้เจตนาไปนั่งข้างเขาหรอก

แต่ว่าคือว่าเขาก็โชคดีคือเขาตาบอดเขามองไม่เห็น
มองไม่เห็นถ้าเขามองเห็นเขาคงไม่นั่งข้างเหมือนกันค่ะ

ร้านอยู่ที่ตลาดรัตนากรไร่วนาสินค่ะ

เรียกลูกค้าหน่อยตอนนี้คนดูทั้งประเทศเลยหกสิบกว่าล้านคนคุณ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าพัทยานะคะ
ที่เคยซื้อกับรถพ่วงที่ซื้อกับที่
ที่หนูเล่ร่อนไปทั่วเป็นเล่ร่อนพาณิชย์นะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนหนูมาตลอด

พอได้หนูมีเงินไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกของหนู
ขอบคุณมากนะคะ ครับหน่อไม้ฝรั่ง
มีอะไรบ้างครับแบบไหนบ้างครับ อ๋อก็
มีเล็กพันธุ์ไทยมี ค่ะ เล็กพันธุ์ไทย
เล็กพันธุ์ไทยใหญ่เอเชีย แล้วก็เตี้ยปักกิ่ง ใหญ่เอเชีย
เตี้ยปักกิ่ง ค่ะ เดี๋ยวนะคุณมันมีอย่างนี้จริงๆเหรอหรือคุณตั้งเอง

แค่นั้นแหละค่ะ ไซส์เดียวกันหมด แต่จริงแล้วมันก็ไซส์เดียวกันหมด
แต่เห็นของคุณออยขายกรัมยี่สิบบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้ถูกมากเลยเพราะในกรุงเทพเนี่ย ราคาดีมาก
ไปค่าขึ้นห้างเนี่ยถ้าอย่างกรรมแบบคุณออยเนี่ยเป็นร้อย
มันมีอะไรดีบ้างหน่อไม้ฝรั่งเราสดดี ค่ะอ่อนดีสดดีถูกดีใหม่ดี
แต่ขายไม่ค่อยดี แต่ขายไม่ค่อยดี ดีสุดท้ายนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
วันนี้เราคุยกันเรื่องการขายของและการแต่งตัวนะคุณผู้ชม
แค่เห็นหน้าก็มีความสุขแล้วอะคุณออยก็เป็นคนหนึ่งเลยค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าเรื่องราวชีวิตของเธอเข้มข้นมากมากมีทุกสารพัดที่ต้องรับมือค่ะ ครับ
ครั้งหน้าเราจะมาฟังเรื่องราวของเธอรวมทั้งน้ำเสียงของเธอด้วยว่าเสียงเป็นแบบไหน
วันนี้พอรู้จักกันแบบว่าคร่าวไปก่อน
คราวหน้ามาพบกับคุณออยตัวเป็นแบบนี้พร้อมกับเสียงร้องของเธอได้แน่นอนนะครับ
แต่ว่าต้องเป็นคราวหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมครับ
นาฬิกาตรงทั้งสองวันไทยรัฐทีวีช่อง
คุณค่ะไม่ว่าชีวิตของเราค่ะจะนำพาเราไปเจอความทุกข์อะไรต่างก็ตาม
แต่ถ้าใจเราสุขเราก็มักจะสร้างรอยยิ้มให้ตัวเราได้

จากรายการของเรานะคะไม่ต้องเปลี่ยนช่องย้ายหนีไปไหนค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
กับเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจ
ส่วนใหญ่เนี่ยคู่รักเวลามีแฟนชาวต่างชาติ
คู่คุณก็มีซิกเนเจอร์ที่ไปเที่ยวกันอยู่เสมอ

ก็ตั้งแต่โรงพักระยองจนถึงชนบุรีเลยค่ะ
กลับไปหาเขาเขาก็ยังบอกว่าฉันก็ยังรักเธอเหมือนเดิมเราไม่ได้ทะเลาะกัน
ฉันแค่เอามีดแทงพ่อเธอเฉย
มีรถพ่วงอยู่คันนึงแล้ว คราวนี้ขี่รถไปขายของแล้วมันดึกก็ไปเกิดไปชนครับ
แล้วแบตเตอรี่รถอะค่ะกับไฟที่ใช้ขายของต่อแล้วมัน spark กัน
ก็เลยระเบิดแล้วก็เลยไฟก็เลยไหม้รถไหม้ทั้งคัน
หนึ่งในล้านเหมือนกันนะที่เกิดขึ้นแล้วดันมาเกิดขึ้นกับเรา